ตอนนี้ที่ศูนย์ราชการเกียรติกายยังคงเปิดประตู
เพื่อที่จะรอรับประชาชนที่จะมาเฝ้ารอ

นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบที่รัฐสภา
ซึ่งบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวจะหลบให้ดูนะคะ
ก็คือเป็นบรรยากาศของการที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะ
จัดเตรียมในส่วนของสถานที่รอประชาชน

เพื่อที่จะติดตามการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
เราจะเห็นว่าตำรวจของกองบังคับการ
อำนวยความสะดวกมาดูแลเรื่องของความเรียบร้อย
ให้กับประชาชนเตรียมพื้นที่ต่างค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะบริเวณด้านในของศูนย์ราชการเกียรติกาย
ก็จะมีการตั้งเต็นต์เท่าที่ดูในขณะนี้
สำหรับ สองถึงสามร้อย คนที่มวลชนที่จะมาให้กำลังใจ
ทางด้านของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐนะคะ
ของพรรคก้าวไกลด้วยขณะเดียวกันค่ะ
เลยจากจุดนี้มาก็จะเป็นถนนทหารนะคะ
เราจะเห็นว่าในขณะนี้มีการปิด
มีการเตรียมเส้นทางการจราจร
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
รวมไปถึงสมาชิกสภา
สมาชิกรัฐสภาที่จะเข้ามาประชุมที่สภาในวันพรุ่งนี้
ซึ่งจะเห็นได้ว่าถนนทหารวันนี้ที่เราเห็นอยู่

แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
จะมีการปิดการจราจรตั้งแต่แยกเกียรติกาย
จนถึงบริษัทบุญรอดบิเวอรี่
แน่นอนว่าจะมีหลายส่วนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ทางด้านของพลตำรวจโทษทิติแสงสว่าง

ที่มีการได้ลงนามในคำสั่งประกาศห้าม
การชุมนุมในพื้นที่สาธารณะในรัศมี
ไม่เกินห้าสิบเมตรรอบรัฐสภา
ตั้งแต่วันที่สิบสองถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคม
แล้วก็มีการกำหนดให้พื้นที่ถนนหนึ่งช่องจราจร
แล้วก็ทางเท้าภายในศูนย์ราชการเกียรติกาย

เป็นสถานที่เพื่อใช้สำหรับชุมนุมที่สาธารณะนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่อยู่ตรงข้ามกับรัฐสภาของไทยนี่แหละค่ะ
จุดนี้เป็นจุดที่สภาได้ประสานกับกรุงเทพเพื่อขอใช้พื้นที่ให้ประชาชน
ที่จะมาให้กำลังใจในเรื่องของการประชุมรัฐสภา
แล้วก็การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
เราเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่กางเต็นต์รองรับ
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับมวลชน

แล้วก็ให้กำลังใจนายพิธาริมเจริญรัฐ
หัวหน้าพักเก้าไกลแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ย
อากาศจะร้อนหรือฝนจะตกลงมาหรือไม่

รวมไปถึงเตรียมน้ำดื่มแล้วก็รถสุขาเคลื่อนที่ไว้ด้วย
ขณะเดียวกันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา

แล้วก็คาดว่าจะมีการค้างคืน
อยู่ในศูนย์ราชการเกียรติกายจนถึงวันพรุ่งนี้เช้า
แต่เมื่อมีการประกาศว่าจะชุมนุมที่สกายวอล์กย่านปฐุมวัน
ก็ทำให้มวลชนที่อยู่ภายในศูนย์ราชการเกียรติกายนั้น
ย้ายไป สมทบกับมวลชนกลุ่มหนึ่งที่ประทุมวันทันทีนะคะ
ส่วน บรรยากาศที่ถนนทหารถนนสามเสนแยกเกียรติกายนะคะ
หลังจากที่มีการรายงานว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ย
น่าจะมีกลุ่มการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมที่สนับสนุนนายพิธาน
ก็เลยทำให้กองบัญชาการตำรวจนครบานเนี่ย
ตัดสินใจแจ้งปิดการจราจรบางส่วนตั้งแต่วันนี้ปิดไปแล้วนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะสิบสามกรกฎาคม
ก็จะมีการประชุมของสภาผู้แทนราษฎร
โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในช่วงเย็น
ทีมข่าวสังเกตเห็นนะคะว่าโดยรอบของอาคารรัฐสภา
พื้นที่รัฐสภาถนนเกียรติกายถนนสามเสน
มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดโดยรอบเพิ่มเติมในหลายจุดด้วยกัน
ขณะที่กำลังตำรวจที่จะเข้ามาดูแลความเรียบร้อย
เบื้องต้นนั้นใช้กำลังคอฝของคำประการตำรวจนครบาล
จำนวนหนึ่งกองร้อยหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนายนะคะ
ซึ่งจะมีการรวมพลอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลบางโพค่ะ
คุณผู้ชมคะการประชุมของสภาพผู้แทนราษดร
จากเรื่องของการปิดการจราจรแล้ววันพรุ่งนี้
โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงได้รับผลกระทบ
ก็จะมีการแจ้งหยุดการเรียนการสอนไปเวลาหนึ่งวันนะคะ
ก็คือโรงเรียนวัดจันทร์ค่ะโรงเรียนราชินีบนโรงเรียนราชวินิต
โดยมีหนังสือไปยังผู้ปกครองแจ้งหยุดการเรียนเป็นกรณีพิเศษ
เนื่องจากว่าได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องว่า
ให้หยุดเรียนหนึ่งวันเนื่องจากว่าจะมีการปิดการจราจรนั่นเองค่ะ

ย้ำในส่วนของประชาชนที่จะเข้ามาในพื้นที่ของถนนเกียรติกาย
ที่เห็นอยู่บริเวณด้านหลังของดิฉันในขณะนี้นะคะ
แน่นอนว่าการปิดการจราจรได้รับผลกระทบ
ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ให้ติดตามการประสานการประชาสัมพันธ์เส้นทางที่เกี่ยวข้อง
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการจราจรในวันพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะจากเกียรติกายอาคารรัฐสภาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณวิมลวันและทีมข่าวด้วยค่ะ